พาชิมช่วงดึกวันเสาร์มาแล้วนะคะ
บะหมี่สำเร็จรูปคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นเมนูพื้นนะคะ
จะรับประทานเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนเท่านั้น
คุณดิฉันว่าจะรับประทานช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ
ก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกนำมาดัดแปลงเป็นเมนูรสแซ่บนะคะ
หน้าตาจะเป็นอย่างไรจะแซ่บขนาดไหนนะคะ
ตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปชิมเลยค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้มยำหม้อยักษ์ที่จัดเต็มด้วยหมูสับก้อนโต
หมูกรอบกรอบของทะเล ตอกไข่ไก่ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวหั่นเป็นแว่นๆ
รับรองแซ่บจี๊ดถึงใจ
นี่แหละค่ะคือเมนูเด็ดตัวจริงของร้านเจ๊โอย่านจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ที่โต๊ะไหนๆก็ต้องสั่ง เห็นแล้วต้องร้องโอ้โห สมชื่อเมนูมาม่าโอ้โหจริงๆค่ะ
มาม่าโอโหนี้เริ่มมาจากเจ้าของร้านทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ลูกค้ารับประทานหลังครัวปิด
พอครัวเราปิดเนี่ยลูกค้าบางคนนั่งดูบอลอยู่
เขาก็เลยว่าเอาเฮียมีอะไรทำให้ทานได้ก็เลยทำมาม่าให้เขากินก่อน
เป็นมาม่าหมูสับเพราะครัวเราปิดหมดแล้ว
พอทำไปทำมาช่วงนั้นเป็นช่วงบอลโลกก็เลยเพิ่มไปอะลองเป็นมาม่าต้มยำเริ่มเป็นนู่นเป็นนี่
เสร็จเด็กที่ทานแล้วเขาชอบเขาก็โพสต์ลงไปของอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา
หลังจากนั้นเขาเพื่อนเขาก็ตามมาทาน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานี้
เพราะทางร้านใส่ใจในคุณภาพของวัตถุดิบและฝีมือในการปรุงรสที่ถูกปากคนชอบรสชาติจัดจ้าน
โดยน้ำต้มยำต้องแซ่บถึงเครื่องปรุงสดทุกหม้อมีหลากหลายหน้าให้เลือกค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ไปจนถึง แปดร้อย บาท
อะแต่เมนูนี้สำหรับคนนอนดึกเท่านั้นนะคะ เพราะขายแค่ช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง
ระยะเวลาเพียง สอง ชั่วโมง ร้านเจโอขายได้ หกสิบถึงแปดสิบ หม้อต่อวัน
นอกจากเมนูมาม่าโอโหแล้วค่ะ ร้านเจโอยังมีอาหารอร่อยๆ ให้ลูกค้าเลือกกว่าอีกร้อยเมนู
ทั้งข้าวต้มเครื่องอาหารตามสั่งประเภทแกงจืดต้มยำของทอด รวมไปถึงอาหารซีฟู้ดค่ะ
เมนูแนะนำต้องจานนี้ค่ะ เป็ดพะโล้ที่เลือกเฉพาะเนื้อส่วนน่องเน้นๆ หมูกรอบและยำปลาแซลมอน

ดีกรีความอร่อยของร้านเจ๊โอถึงขั้นมีลูกค้ารอคิวมากกว่าหนึ่งร้อยคิวต่อวัน
บางคนรอเกือบสองชั่วโมงค่ะ เพราะชื่นชอบความอร่อยของรสชาติอาหาร โดยทางร้านมีบริการฟรี Wi-Fi ให้ลูกค้าอีกด้วย
ครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ ยี่สิบ คิว ประสบการณ์ใหม่ๆ มารอคิว ยิ่งรอยิ่งหิว ยิ่งกินยิ่งอร่อยครับ
แนะนำว่าควรโทรไปจองคิวก่อนนะคะเพราะคิวแน่นทุกวัน
ร้านเจ๊โอตั้งอยู่ที่ถนนจรัสเมืองเขตปฐุมวันเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงครึ่งถึงตีสอง
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน